คุณผู้ชมครับใครให้เท่าไหร่ยังไง
หนึ่งสองสาม คืออะไรคะอ๋อประมูลเหรอ ประมูล
ประมูลอะไรกันประมูลทุเรียนนะครับคุณผู้ชม
ที่จังหวัดตากเขาเปิดการประมูลทุเรียน
ใบ้เป็นหลักก่อนได้ไหมว่าหลัก เท่าไหร่ ได้ฮะ
เกือบแสนลูกหนึ่งเกือบแสนนะคุณ
ไปดูบรรยากาศของการประมูลทุเรียน
ลูกเกือบแสนนี้ที่จังหวัดตากกันครับ
อ๋อเอาไว้ถ่วงน้ำหนักอะ ตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย แก่ยังเนี่ย แก่แล้ว แก่แล้วครับ คุณผู้ชมครับเจ้าของสวนเมืองหนาว

ยังอยู่บนต้นเป็นทุเรียนพันหมอนทอง
น้ำหนักโดยประมาณสิบแปดกิโลกรัม
มีเส้นรอบวงที่ เก้าสิบสอง เซนติเมตร
เส้นรอบวงเก้าสิบสองเซนติเมตรก็เกือบเมตร

และมีความสูง สี่สิบหก เซนติเมตร

ให้เรียบร้อย

ทุเรียนลูกนี้สร้างความฮือฮาให้กับ
ทั้งผู้ที่ชอบชิมกินทุเรียน

จากก่อนหน้านี้มีคนขอซื้อ
ในราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาท

เพราะต้องการให้มีราคาสูงกว่านี้ครับ
เพื่อนำเงินไปสร้างศูนย์เรียนรู้ทางการเกษตร
ให้เกษตรกรที่สนใจวิธีการปลูกทุเรียน
ให้มีผลตลอดทั้งปีครับ
บอกว่าให้ราคามันขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนึง
เดี๋ยวจะได้นำเงินเยอะไปใช้ประโยชน์กันนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันเคาะราคาเป็นครั้งสุดท้าย

ในอำเภอพบพระแล้วก็เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จังหวัดตากร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการประมูลทางอินเทอร์เน็ตคุณ
เขาประมูลผ่านเว็บไซต์ผ่านโซเชียลกัน
ผลปรากฏว่าทุเรียนลูกนี้เนี่ย
ถูกประมูลไปในราคาสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท
หรือกิโลกรัมละ สี่พันหกร้อยหกสิบหก บาท
โดยผู้ประมูลนะคุณไม่ต้องได้กลิ่นทุเรียน
แต่มีการันตีว่ากลิ่นหอม
ไม่ต้องได้ชิมเนื้อทุเรียนก่อนเลย
เพราะมีการันตีว่าเนื้ออร่อย
แล้วก็ยอมประมูลกันไปในราคา แปดหมื่นสี่พัน บาท
คนประมูลเขาก็ช่วยทำบุญกันด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ได้ผู้ที่ประมูลไป ในราคา แปดหมื่นสี่พัน บาท ก็ได้ แก่เจ้าบริษัทแก้วเมืองเพชร ที่แปดริ้วโดยนายณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรเป็นผู้ประมูลครับ

เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมประมูลรวมทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ย
ชิมทุเรียนของอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เมืองหนาวจะเปิดการประมูลทุเรียนลูกเล็กตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท
เพื่อให้ประชาชนได้ชิมทุเรียนในราคาหลักร้อย
จะได้รู้ว่าทุเรียนพบพระก็มีรสชาติไม่น้อยหน้าใครนะครับ
เมืองหนาวแห่งนี้ปลูกไม้ผลผสมไม้ดอกทั้งดอกดาวเรืองดอกกุหลาบ
ผลไม้ก็มีทั้งน้อยหนามีกล้วยหอมมีส้มโชกุลแล้วก็ทุเรียนสายพันธุ์ต่าง
ทั้งพันพวงมณีก้านยาวแล้วก็หมอนทอง
ปลูกในพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ รวมทั้งสิ้นกว่า สองหมื่น นะครับ
ต้นปีที่ผ่านมานะครับ สองหมื่น ต้นนะครับ
ปลูกแบบว่าเนี่ยรวมแล้วเนาะทั้งทุเรียนทั้งพืชพันธุ์ต่างเนี่ย

ปีที่ผ่านมาเก็บผลผลิตขายได้เงินประมาณ สี่ ล้านถึง ห้า ล้านบาท
ต่อปีนะคุณเยอะไหม
เมื่อกี้ที่คุณวัดคือน้ำหนัก สิบแปด กิโลกรัมใช่ไหม

แล้วก็บอกว่า เก้าสิบสอง เซนติเมตรใช่ไหม

ว่าเปรียบเทียบได้

โอ้โหใหญ่กว่าเอวผมอีก